ไปที่อีสานไปดูเรื่องของกุ้งมีสองกุ้ง

มีกุ้งเป็นกุ้งฝอยไงคุณ
คุณตาคุณยายเมืองสุรินเขาไปจับกุ้งฝอยในช่วงนี้สร้างรายได้

เลี้ยงกุ้งเพื่อความสวยงามแล้วก็จำหน่ายด้วย ค่ะ
ไปดูเรื่องของกุ้งเพื่อความสวยงามกันก่อนนะครับ

สำหรับน้องดิวนายลิขิตมูลศรีนวล
นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครที่ใช้เวลาว่าง
หลังเลิกเรียนไปเลี้ยงกุ้งกล้ามแดง

กำลังนิยมเพราะสีเขาสวยนะนะครับ
แล้วก็ตัวเขาสวยดีนะฮะ
ขายมานานกว่า สอง ปีแล้วนะครับ
นี่นะฮะดูสิคุณ ใช่นะฮะโดยปกติแล้วน้องดิวเนี่ยชอบเลี้ยงปลาสวยงามอยู่แล้ว อ่าตัวนี้ตัวสีเขียวๆนะ
กระทั่งไปพบกุ้งกล้ามแดงจึงสนใจฝ่ายศึกษาเรื่อยมา
ก่อนจะเริ่มต้นทดลองเลี้ยงที่หอพักในมหาวิทยาลัย
จนประสบความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์นะครับ
จากนั้นได้ทยอยนำลูกกุ้งกลับมาเลี้ยงที่บ้าน
โดยใช้พื้นที่ว่างบริเวณด้านหลังห้องแถว
ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีสกุลวงศ์
ซึ่งเป็นบ้านพักของพ่อได้ก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยง
แล้วก็บ่อเลี้ยงแบบง่ายจากวัสดุเหลือใช้

รวมเงินลงทุนไปตอนแรกเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เพียง สามพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้นะฮะแต่ตอนนี้ดูสิ อ๋อ
พัฒนาสายพันธุ์ดูได้ลูกกุ้งได้ตัวกุ้งที่นำไปขายได้แล้วนะฮะ
ทุกเย็นหลังเลิกเรียนเนี่ยน้องดิวเนี่ย
ก็จะกลับมาธนุถนอมกุ้งที่เลี้ยงไว้หน่อย
กุ้งจ๋าเป็นยังไงจ๊ะวันนี้ฉันคิดถึงเธอจังอย่างนี้
ฉันจะขายเธอได้กี่บาทเหรอ
ฉันเลี้ยงเธอไว้เนี่ยเธอโตวันโตคืนดีจังเลยนะฮะ
จากนั้นพอเห็นว่าโตเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ
ขายได้แล้วก็จะขายผ่านเฟซบุ๊ก
ทำให้มีรายได้ต่อเดือนกว่าหมื่นบาท
ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
นี่คือกุ้งกล้ามแดงกุ้งเลี้ยงนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์คุณตาและคุณยาย
ก็คือคุณตาชมแล้วก็คุณยายทองสุกดาทองนะครับ

ช่วยกันเทกุ้งฝอยน้ำจืดออกจากรอบดักกุ้ง
หนองน้ำสาธารณะบ้านเดือพัฒนาตำบลตานี

จากนั้นใช้แก้วใสตวงใส่ถุงถุงละ๑แก้วเต็ม
ก่อนจะรัดปากถุงนำไปขายถุงละยี่สิบบาทคุณ
ราคาถูกกว่าตลาดสดในอำเภอปราศาสตร์ถึงสองเท่านะครับ
ในตลาดขาย สี่สิบ นี่ชาวบ้านขาย ยี่สิบ เอง

ประมาณเช้าละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อวัน
โอ้โหเช้านี้สบายเลยพอเช้าปุ๊บเอาไปขายได้ห้าร้อยสบายทั้งวัน นะฮะ
คุณตาชมบอกว่าความจริงชาวบ้านยึดอาชีพทำไร่ทำนา
ส่วนการจับกุ้งฝอยทำเป็นอาชีพเสริม
เงินที่ได้ก็เก็บไว้จ่ายค่าปุ๋ยค่าไถหวานและค่ารถเกี่ยวข้าว
ได้อย่างสบายช่วยลดต้นทุนการทำนา
แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานด้วยนี่นะครับได้เยอะนะเนี่ย